ชาอยากปลูกอยากสูบทำได้หรือไม่

ที่แน่วันนี้จะมีอีเวนต์ต่างมากมาย
เมื่อเช้ารัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทิน
พร้อมด้วยคุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรียุติธรรม
ซึ่งทั้งสองท่านสองหน่วยงานก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาเหมือนกัน

ประชุมกันหลังจากวันนี้เป็นวันที่ปลดล็อกกัญชา
ออกจากเรื่องของยาเสพติดเป็นวันแรกนะครับ
บอกว่าเมื่อเป็นนโยบายกัญชาเสบรีแล้ว
ต้องไม่ลืมนะฮะว่าเป้าหมายของการปลดล็อก

แต่ต้องเอาไปใช้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์

รวมถึงนำไปเป็นสินค้าที่มีกัญชงกัญชา
ขยายรายได้สร้างเศรษฐกิจประเทศ
มีการเตือนคนที่ต้องนำไปเสพ

หรือเพื่อมอมเมาหรือเพื่อสันทนาการ
คุณต้องศึกษากฎหมายให้ดีนะครับ
เพราะท้ายที่สุดก็ต้องได้รับโทษทางกฎหมายเหมือนกัน
ถ้าคุณทำผิดนะฮะไม่ใช่ว่าเสรีแล้ว
จะเสรีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เสรีเต็มที่
เสรีทุกอย่างทุกทางไม่ได้

แต่ทีนี้มาดูอีเวนต์ใหญ่กันหน่อยค่ะ
อีเวนต์ใหญ่ที่บุรีรำตอนนี้เขาเตรียมพร้อมแล้วคุณ
กับมหากรรม สามร้อยหกสิบ องศาปลดล็อกกัญชาประชาชนได้อะไร
ไหนไปดูอีเวนต์ซิที่บุรีรำ ใช่
บุรีรำนะคุณนะเขานี่จัดงานใหญ่แล้วเขาเตรียมต้นกัญชาเป็นล้านต้น

จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้แล้ว สิบถึงสิบสอง มิถุนายนนะคะ
แล้วอย่างที่บอกไงว่าเขาเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วคือ
อยากให้ประชาชนเข้าใจในการใช้ประโยชน์จากต้นกัญชาอย่างถูกต้อง
แล้วจะเปิดให้คนที่ลงทะเบียนขอปลูกกัญชา
มาลงทะเบียนได้แจกกัญชาหนึ่งล้านต้น
ใช่แล้วก็มีกิจกรรมต่างนานาให้ความรู้แก่ประชาชน
วิสาหกิจชุมชนอะไรต่างนะมาสาธิตอะไรต่างเยอะแยะเลย
อีกอันหนึ่งที่ผมได้ยินจากคนที่มาร่วมงานคนหนึ่ง
คือเฮียอะไรรู้ไหมคุณเฮียบุญชูร้านขาหมูบุญชู
เฮียเขาเปิดมายี่สิบปีแล้วเฮียบอกว่านี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอ
เดี๋ยวผมจะโชว์เลยนะเอาขาหมูมาต้มให้ดูเลย
เป็นขาหมูกัญชาครับคุณนี่ใช้ใบใช้กิ่งก้านเนี่ยมาต้มกับขาหมูจนสุกนะฮะ
แต่ว่าผมย้ำเลยช่อดอกซึ่งเป็นสารเสพติดผมไม่เอามาผสมเด็ดขาดนะฮะ
ผมเนี่ยขายแบบนี้มาตั้งแต่ที่เขาอนุญาตแล้วคุณนะบางคนก็กล้ากิน
แต่บางคนก็ไม่กล้ากินฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยขาหมูกัญชาขายดิบขายดี
พรุ่งนี้ผมจะมาอวดเมนูนี้ด้วยนะฮะ เอออันน่ากินนะขาหมูกัญชา
ทีนี้คุณผู้ชมคะเคยได้ยินคำว่ากระถิ่นริมรั้วใช่ไหม ได้ยินฮะ
แต่อันนี้มันเป็นกัญชาริมรั้วย้ายจากหลังบ้านมาปลูกหน้าบ้านไปเลยจ้า
ที่ขอนแก่นนั่นเองนะคะคือชาวบ้านเขาไม่ต้องหลบซ่อนปลูกหลังบ้านแล้วไง
ธรรมดาต้องไปซุกไปซ่อน ใช่ปลดล็อกปั๊บนะชาวบ้านหนองมะขามที่ตำบลบ้านเป็ด
มาปลูกไว้ตามรั้วบ้านเอามาไว้หน้าบ้านเลยเขาบอกว่าจริงอะนะ
จะเอามาปรุงอาหารเอาใส่ในต้มไก่ต้มปลาเพิ่มรสชาติ
เขาบอกว่ามันจะหวานใช่ไหมมันจะอร่อยแล้วสาธารณสุขเขาเลยขอความร่วมมือนะ
ใครจะปลูกแจ้งกับทางสาธารณสุขหน่อยว่าปลูกกี่ต้น ส่วนที่บึงกาฬนะฮะ
นี่เราก็ไปดูที่กลุ่มพืชผักและสมุนไพรปลอดสารพิษบ้านนานน
ที่อำเภอเมืองบึงกาลนะฮะเขาก็มีแปลงปลูกกัญชานะ
แปลงตรงนี้จะเป็นแปลงที่ให้ประชาชนได้มาศึกษาเรียนรู้นะฮะ
ว่าการต่อยอดกัญชาให้เป็นพืชเศรษฐกิจจะทำอย่างไรบ้างนะฮะ
แล้วก็อนุญาตให้ขายนะฮะเฉพาะลำต้นรากและใบเท่านั้นที่ทางกลุ่มเนี่ย
ใส่ถุงจำหน่ายสามารถนำไปต้ม
ชุดใหญ่ห้าร้อยบาทชุดเล็กสองร้อยบาทนะครับ
เอามาอีกที่หนึ่งค่ะที่ราชบุรีกันหน่อยค่ะ
มากันเป็นบ้องเลยแขวนบ้องกัญชาเอาไว้แบบนี้ที่ต้นไม้หน้าบ้านค่ะ
เดี๋ยวแขวนไว้ให้บริการหรือว่าไงไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าแขวนเอาไว้ไปเตือนสติ
เนี่ยไปคุยกับคุณพศคำดีเจ้าของบ้าน
บอกว่าจริงมันเป็นบ้องจำลองนะเตือนสติวัยรุ่น
เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคยหลงผิดเออเนี่ยค่ะเขาก็บอกแบบนี้นะคะ
ก็อยากเตือนไว้แม้ว่ากัญชาจะถูกกฎหมายถูกปลดล็อกนะ
แต่บางส่วนที่เขาห้ามถ้าเป็นสารเสพติดอะไรต่าง
มันเกินอัตราเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้นะ
ผมเลยเอาบ้องเหล่านี้มาแขวนไว้เตือนใจกันนะครับ
โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันนะบอกว่าถ้ากัญชาถูกกฎหมายแล้วแต่
แต่อย่าไปลองใช้ในสิ่งที่ผิดนะคุณนะ
หามเข้าโรงพยาบาลมานักต่อนักแล้วที่บอกเนี่ย
ไม่ได้ชวนให้ลองดูดแต่เปรียบเทียบให้ฟังเฉย
การกินที่ไม่ได้ใช้ส่วนดอกก็ไม่ทำให้เกิดอาการเมา
แต่แอบห่วงบางคนคิดจะลองไปใช้ส่วนดอกส่วนช่ออะไร
มันผิดกฎหมายอย่าลองไม่งั้นถูกหามเข้าโรงพยาบาลแน่นะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไง
ว่าพอปลดล็อกแล้วปั๊บเนี่ยคนที่เคยทำผิดคดีเกี่ยวกับกัญชา
วันนี้นักโทษก็จะถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ

ทีนี้ไปดูรายจังหวัดกันหน่อยดีไหมคะ
พาไปดูที่เรือนจำกลางที่อุบลรัชธานีค่ะ

ก็เป็นนักโทษแปดคนเป็นของศาลจังหวัดอุบล
คนของศาลจังหวัดเดชอุดมสองคน
เรือนจำเนี่ยเขาทำเรื่องแจ้งไปที่ศาลแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อุบลนะคะ
ใช่สระบุรีนะฮะนักโทษคดีกัญชาเข้าข่าย
ได้รับการปล่อยตัวอีกห้าคนเป็นหญิงสี่คน
แล้วก็เป็นชายหนึ่งคนนะฮะอันนี้สระบุรี
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับ
จะมีการปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีกัญชา
ของเรือนจำกลางนครศรีแปดคน
ตอนนี้ก็มีญาตินะมารอที่จะรับผู้ต้องขัง
ที่เคยมีคดีเรื่องของกัญชาแล้ว

ส่วนที่บุรีรำเรือนจำนางรองก็เช่นเดียวกันนะฮะ
ก็จะมีนักโทษชายในคดีกัญชา
แต่ที่นี่อาจจะชวดไม่ได้รับการปล่อยตัว
เพราะมีโทษในคดีอื่นพ่วงด้วยนะครับ
ส่วนที่นครสวรรค์บรรยากาศก็เงียบเหงาเหมือนกัน

เพราะมีคดีอื่นพ่วงเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องของรายละเอียดเนี่ยสำคัญนะ
เราเองก็ต้องรู้ไว้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

ต้นของกัญชาเนี่ยเอาไปใช้ได้นะ

ทั้งเปลือกทั้งลำต้นเส้นใยกิ่งก้านรากแล้วก็ใบ
ใบเนี่ยต้องย้ำนะว่าไม่มียอดหรือว่าช่อดอกติดมาด้วยนะคะ

ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกเมล็ดกัญชง

แต่ข้อกำหนดก็คือจะต้องมีเจ้าสารตัวนี้
แล้วสารตัวนี้มันเป็นสารที่มีฤทธิต่อจิตประสาท

ใช่ค่ะเอาสิ่งที่ทำได้กับสิ่งที่ทำไม่ได้

ได้ก็คือดู ดูทำได้
คือปลูกได้ค่ะไม่ต้องขออนุญาต
แต่ว่าต้องแจ้งข้อมูลผ่านทางแอปปลูกกัน
ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจัดทำขึ้น

คุณขออนุญาตตรงนี้นะขออนุญาตจดแจ้งนะฮะ

แล้วก็ใช้น้ำมันกัญชารักษาโรคหรือว่าศึกษาวิจัย

ส่วนดอนดอนห้ามทำทำไม่ได้ก็คือ

แล้วก็เรื่องของกลิ่นควันกัญชายังผิดกฎหมายอยู่นะ
เพราะว่าแม้การสูบกัญชามันจะไม่ผิดเรื่องยาเสพติด
แต่ถ้าเกิดมาสูบในที่สาธารณะเนี่ยถือว่ากวนคนอื่นนะ
คุณพ่นควันปุ๋ยอะไรอย่างนี้

ในบ้านในห้องส่วนตัวอันนี้ทำได้
ใช่นะฮะส่วนเรื่องของการขออนุญาต
นำเข้าส่งออกพืชเมล็ดสารสกัด

การนำกัญชาไปใช้ทำยาทำสมุนไพร

จะต้องขออนุญาตกันซะก่อนในช่องสีส้มนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วจะทำยังไงให้ปลอดภัย
ก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ
รวมถึงไม่หยอดยาเพิ่มเอง
ไม่ขับรถหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร
สมมุติถ้าเกิดมีอาการผิดปกติคุณต้องไปหาหมอนะ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าบริโภคเข้าไป
แล้วมันมีอาการหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นรัว
เป็นลมหมดสติเจ็บหน้าอกเหงื่อแตกตัวสั่นพวกนี้
คุณจะต้องไปหาหมอนะคะ
อันนี้เราก็เอามาย้ำเตือนเอาไว้นะคุณผู้ชม
เพราะว่าวันนี้วันแรกของการปลดล็อกกัญชา
นี่ก็เลยเอาให้ดูไงว่าอันนี้เป็นสัญญาณอันตราย
ที่ต้องรีบไปพบแพทย์แคปหน้าจอตรงนี้เอาไว้ได้เลยนะคะ